ต้องบอกเลยว่าพี่บี้กับสาวเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวคราวให้ได้แบบติดตามอะไรกัน

แล้วเวลาล่าสุดเนี่ยพี่บี้ขึ้นคอนเสิร์ต

เดี๋ยวไปดูอาการลักษณะของพี่บี้เอาเองนะคะว่า

ใครบอกว่าปิมมี่เขิน
พี่บี้กุมอย่างเดียวเลย

ภาพเนี่ยเขาบอกเลยว่าพี่บี้ทำอะไรไม่ถูก

พี่บี้นะคะยืนนิ่งอย่างเดียวเลย
แต่ปรากฏว่ามีกระแสมาเหมือนกันบอกว่า
รับงานแบบนี้อาจจะทำให้พี่บี้เสียภาพลักษณ์นะ
เป็นนักร้องขวัญใจมหาชนไม่ค่อยมีข่าวเสียหาย
เดี๋ยวดูแบบนี้ภาพมันออกมาแล้วมันดูแบบล่อแหลมไปนิดนึง

พี่บี้ก็บอกว่าตอบแบบชิลละกันว่าเป็นสีสันของงาน
ทั้งตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายนะคะ
เดินหน้ารับงานแบบนี้แหละไม่ต้องกังวล

แล้วก็แบบมีผู้หญิงแบบมาเต้นอะไรอย่างนี้

เฮ้ยอยากดูใช่ไหมล่ะเชิญขึ้นมาเต้นกันซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย

อะไรเหมาะสมอยู่แล้วไม่ไม่เหมาะสมหรอก
เอ้าเขามาเต้นกับผมนี่

ผมหรือเปล่ารุนแรงกว่านั้นอีกนะ
อันนี้ก็เอามาเต้นกันเฉยมันเป็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้นบนเวทีซะมากกว่า
มีงานอย่างนี้ติดต่อแล้วโอ้ยแรงกว่านี้ก็ไปชอบดิสนุก
ผมอยู่บนนั้นน่ะ
บนเวทีกล้องก็ประมาณสองร้อยกว่าตัวมีบางคนไลฟ์ด้วย
ที่ทำได้ก็แค่ยืนกุมมือนั่นแหละเก็บอาการ
เดี๋ยวพอโชว์เสร็จก็ว่ากัน

ค่อยว่ากันคือค่อยเอามือออก
กล้องมันจับเยอะทำอะไรก็ไม่ได้กุมได้อย่างเดียว
ทำรายได้เขาบอกจะทำรายได้
กุมเก็บอาการดิฉันอยากรู้ว่าพี่บี้เก็บอาการอะไร
อาการสงบนิ่ง อาการเขินอาการเอ้ยอาการอะไร
อาการของพี่บี้คือต้องมีสติต้องโชว์ต่อร้องเพลงให้ถูก
ไม่แบบแต่พี่แรกน่ารักหลายอย่างนะ
เวลาเจอผู้หญิงแบบนี้เขาก็มีมารยาทคุมเอาไว้ก่อน
ว่าสุภาพบุรุษ เวลาเจอนายกก็น่าเหวอไปทีนึงแล้ว
สงสารบี้วะ นายกไม่กุมมือ
กุมหน้า กุมขมับอย่างเดียวเลยพี่บี้ตกใจเนาะ